จังหวัดนนทบุรีครับเกิดเหตุการณ์ระทึกครับ
คือรถคันนี้เป็นรถป้ายแดงเขาก็ขับมาที่เลนขวาตามปกติ
แล้วก็เห็นว่ามีคนเดินข้ามถนนข้างหน้า
เป็นวินาทีที่แตะเบรกไม่ทันแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไปดูฮะ

มันเรียกว่ากระชั้นชิดจนคือ
คือมัน เดี๋ยวเราหยุดภาพไว้ตรงนี้แล้วกันแล้วเราลองใช้ภาพอื่นๆก็แล้วกันนะครับ
เพราะว่าค่อนข้างที่จะสะเทือนใจ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่บางกรวยนนทบุรี
แล้วก็กู้ชีพกู้ภัยก็เดินทางไปตรวจสอบครับ
จุดเกิดเหตุอยู่แถวเชิงสะพานข้ามคลองบางกอกน้อย
ในพื้นที่อำเภอบางกรวยนั่นแหละครับ
บริเวณจุดนี้ก็ไปเจอร่างของผู้ชายอายุสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ฮะ

นอนเสียชีวิตอยู่กลางถนนเพราะว่าถูกรถชน
ซึ่งรถคันที่ชนเนี่ยเป็นรถป้ายแดงด้วยเดี๋ยวลองดูสภาพรถเขานะครับ
คือด้านหน้าก็พังยุบลงมาเลยนะฮะ
คือจอดอยู่แบบนี้กระจกด้านหน้าก็ร้าว
แล้วภาพที่เห็นตอนแรกนั้นคุณขวัญคุณผู้ชม
นั่นคือภาพจากกล้องหน้ารถนะครับ
คนขับรถป้ายแดงคันนี้เป็นผู้ชายตกใจ
คือเขาไม่ได้หนีไปไหนนะก็อยู่ที่เกิดเหตุนั่นแหละครับ
แล้วเขาก็บอกว่าคือเขาขับรถมาตามถนน
เลนขวาปกติ แล้วเห็นว่ามีผู้ชายเนี่ยเดิน ช้า ค่ะ
เพื่อจะข้ามถนนในวินาทีที่แบบแตะเบรกไม่ทันแล้วอะ

คือเบื้องต้นนะครับเท่าที่มีการสอบถามเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าคือก่อนหน้านั้นมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่ถนนอีกฝั่งนึง
คุณผู้ชมดูนะคุณขวัญดูนะนี่เจ้าหน้าที่บอกนะฮะ

เขาบอกว่ามันมีอุบัติเหตุอยู่ที่ถนนฝั่งนู้น
แล้วผู้ตายเนี่ยคาดว่าน่าจะต้องการข้ามฝั่ง
ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็เลยเดินตัดข้ามถนนมาจนกระทั่งเหลือเลนสุดท้าย
ที่จะข้ามเกาะกลางแล้วก็จะไปถึงอีกฝั่งหนึ่ง
แต่มาถูกรถชนซะก่อนครับ
เสียใจด้วยครับตำรวจก็เดี๋ยวคงจะสอบปากคำ
คนขับอย่างละเอียดอีกครั้งรวมถึงภาพหลักฐานต่าง
ทั้งจากกล้องหน้ารถวงจรปิดพยานแวดล้อม
ในขณะที่ร่างผู้ตายก็จะส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์

เพื่อชนะสูตรสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป
แสดงความเสียใจด้วยแล้วก็ต้องย้ำทุกคนให้ระมัดระวังด้วยนะครับ

แล้วก็ตรงนั้นเนี่ยดูลักษณะของกล้องหน้ารถ
เส้นนั้นเส้นหลักแล้วรถใช้ความเร็วพอสมควรเลย